สำหรับคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา
ขับรถชนดับตำรวจวิเชียนเสียชีวิตที่สังคมยังคงกังขานะคะ
วันนี้คณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงของอัยการก็เสนอให้พนักงานสอบสวน
หยิบยกพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมาสอบสวนใหม่ค่ะ
ประเด็นเรื่องของความเร็วรถรวมถึงเรื่องสารโคเคนที่พบในร่างกาย
หลังจากที่พิจารณาดูแล้วว่าคดีนี้ยังคงมีช่องโหวอยู่นะคะ

หลังครบกำหนดเจ็ดวันของการพิจารณา
คณะทำงานเตรียมเสนอให้อายการสูงสุด
พิจารณาแจ้งพนักงานสอบสวน
ให้นำหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยถูกใส่ไว้ในสำนวนคดีมาสอบสวน
เรื่องการคำนวณความเร็วจากผู้เชี่ยวชาญ
ที่ยืนยันว่ารถของนายวรยุทธ์แล่นด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ไม่อยู่ในสำนวนการสอบสวน
หรือน่าจะมีความเร็วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
รวมถึงสอบสวนเพิ่มเติมกรณีพบสารโคเคน
ในร่างกายของนายวรยุทธ์แต่ยังไม่เคยถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ทั้งสารเบนซอยเลโคนีนและโคคาเอชลีน
ซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในขณะนั้นยืนยันว่าไม่ใช่ยาเสพติด
หรือถ้ากินยาแก้ปวดก็สามารถพบสารนี้ได้
จึงเห็นว่าประเด็นนี้ยังไม่ชัดเจนควรสอบเพิ่มเติม
พร้อมขอให้สังคมเข้าใจว่าสำนวนคดีนี้ยังไม่สมบูรณ์
จึงถือว่าคดียังไม่สิ้นสุด
ไม่ต้องมันเป็นความผิดที่ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวแผ่นดินเป็นเป็นผู้เสียหายพนักงานอัยการก็ทำหน้าที่แทนไปคืออย่าอย่าไปห่วงว่าใครจะฟ้องเอาว่าถ้าพยานหลักฐานพิสูจน์ได้ฟ้อง อัยการมีหน้าที่คนฟ้องสองคนคือผู้เสียหายกับพนักงานอัยการครับ
ขณะที่การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนที่จังหวัดเชียงใหม่
ของนายจารุชาติมาสทองพยานปากสำคัญ

จนเป็นจุดเปลี่ยนคำสั่งไม่ฟ้องในคดีนี้
เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าตรวจสอบว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่
โดยวันเดียวกันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและพนักงานสอบสวนสภ.ภูพิงราชนิเวศ
นำอุปกรณ์เครื่องวัดระยะมาวัดระยะทางใกล้จุดที่เกิดอุบัติเหตุ

จากที่ก่อนหน้านี้มีภาพกล้องวงจรปิดบันทึกนาทีคืนวันเกิดเหตุเจ็ดจุดด้วยกัน
คุยกันหน้าร้านคาราโอเกะย่านถนนราชพฤกษ์
ทั้งสองคนจะขี่รถตีคู่กันมาตลอดทาง
ตามถนนคันคลองชลประธานมาติดไฟแดงในจุดนี้
จนถึงไฟเขียวนายสมชายชะลอ
และชี้มือลักษณะบอกทางนายจารุชาติ
กล้องตัวถัดไปนายสมชายยังขี่นำก่อนชะลอ

คราวนี้ทั้งสองขี่รถตีคู่กัน
ก่อนมาจอดติดไฟแดงที่สี่แยกรินคำ
ซึ่งตั้งแต่หน้าร้านจนถึงที่เกิดเหตุ
ไม่มีรถยนต์หรือรถคันอื่นขับตามมา
ขัดแย้งกับคำให้การของนายสมชาย
ที่บอกว่าไม่เคยรู้จักกับนายจารุชาติมาก่อน
เป็นข้อพิรุษที่ตำรวจยังต้องหาทางคลี่คลายคดีต่อไป